พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่บริเวณทางเข้าสนามมวยลุมพินีย่านบางเขนนะคะ
มีคนร้ายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ไปจอด
แล้วก็อยู่ดีใช้ไม้ฟาดหัวกรรมการสนามมวย

กรรมการที่โดนไม้ฟาดหัวก็วิ่งหนีไป
ปรากฏว่าเจ้าที่รักษาความปลอดภัยมาเห็นเหตุการณ์
พยายามจะเข้ามาห้ามพยายามจะเข้ามาช่วย
คนร้ายใช้ปืนยิงเจ้าที่รักษาความปลอดภัยจนเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้ก็เลยมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนนะคะ

บันทึกวินาทีที่คนร้ายก่อเหตุเอาไว้ได้นะคะ
อย่างที่บอกว่าคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ไปในที่เกิดเหตุ
ร้านขายของหน้าสนามมวยลุมพินีแถวบางเขน
แล้วก็ใช้ไม้ตีหัวตีไปที่ลำตัวของนายอุดมดีกระจ่างค่ะ
ประธานกรรมการฝ่ายเทคนิคของสนามมวยจนได้รับบาดเจ็บ
อุดมก็เลยวิ่งหนีขึ้นไปทางร้านค้า
นายอนุชาประทุมมาพนักงานรักษาความปลอดภัยของสนามมวยเขาเห็นเหตุการณ์
วิ่งมาช่วยถูกยิงนะคะ
ถูกยิงไปที่หน้าอกหนึ่งนัดกระสุนทะลุด้านหลังเสียชีวิตทันที
ลูกสาวของนายอุดมที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเดินทางไปถึงสนามมวยกับพ่อ
ระหว่างที่กำลังจะลงรถมีคนร้ายเป็นผู้ชายสองคน
ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบสีดำ
ดักรออยู่บริเวณใกล้กับที่เกิดเหตุ
แล้วคนร้ายเนี่ยเดินถือไม้มาเลย
แล้วก็ตีหัวนายอุดมจนได้รับบาดเจ็บ
นายอนุชาเข้ามาห้ามก็เลยถูกคนร้ายอีกคนนึง
เดินมายิงจนล้มลงไปแล้วก็คนร้ายหลบหนี
สาเหตุก็น่าจะมาจากเรื่องของการตัดสินมวยของนายอุดมค่ะ
เพราะว่าเป็นกรรมการสนามมวยแห่งนี้มานาน
ตัดสินเด็ดขาดตรงไปตรงมา
ก็เลยมักถูกกลุ่มเซียนมวยต่อว่าอยู่บ่อย
หลังเกิดเหตุตำรวจนครบานบางเขน
นำชุดสืบสวนสอบสวนลงพื้นที่เก็บหลักฐาน
และตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆของสนามมวยนะคะ
เพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
พร้อมทั้งสอบสวนถึงแรงจูงใจ
และสาเหตุของการก่อเหตุในครั้งนี้ค่ะ